มีอาจารย์เทคนิคท่านหนึ่งออกมาโวยแทนลูกศิษย
คือลูกศิษย์ขี่มอเตอร์ไซค์แล้วปรากฏว่าตำรวจ
เขียนใบสั่งแล้วไปยึดมอเตอร์ไซค์ของลูกศิษย์

อาจารย์เขาก็โวยว่าเอ๊ะทำไมไม่อรุมอร่วยเลย
รู้ไหมว่าการยึดรถเนี่ยทำให้ลูกศิษย์เขาเดือดร้อน
ก็โดนปรับไปสามร้อยก็เขียนใบสั่งมาสินะฮะ
ล่าสุดค่ะหนุ่มในกรุงเทพอัดคลิปโวยตำรวจ
คล้ายกันเลยโวยตำรวจสอนอบางขุนเทียน
ดักจับมอเตอร์ไซค์แล้วแจกใบสั่งในยุคโควิดเศรษฐกิจแบบนี้ค่ะ ผมไม่ใช่คนพื้นที่ด้วยแต่ผมออกมาเนี่ย

ครับเนี่ยยืนดักกันอยู่อย่างเงี้ยครับไม่มีอะไรเลย

ชาวเน็ตถึงขั้นเข้ามาคอมเมนต์เลยนะคะบอกว่าไปจับเคนมผงให้ได้ก่อนไหม

แต่จริงนั้นในมุมตำรวจเราก็เข้าใจ
ถ้าเกิดว่าไม่อยากถูกจับก็อย่าไปทำผิดกัน
กับว่าคนในพื้นที่จะทราบใช่ไหมว่าออกจากวัดปุ๊บห้ามเลี้ยวขวา
เป็นเส้นทึบต้องให้เลี้ยวซ้ายไปแล้วก็ไปกลับรถมาหรือยังไงก็ไม่ทราบใช่ไหม

จริงฝั่งตรงข้ามก็มีป้ายห้ามเลี้ยวขวาอยู่นะอยู่แถวนี้

แต่ว่ามุมหนึ่งพ่อหนุ่มคนนี้เขาก็บอกว่า
อยากให้อรุมอร่วยกันหน่อยก็คุยกันได้นี่ อืม